อีกหนึ่งที่ที่ผมอยากจะแนะนำให้ไปเที่ยวก็คือ

ไปเที่ยวที่นั่นเขาบอกว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่คลองปากปิด
เขาบอกว่าบรรยากาศดีมากแล้วไปล่องเรือที่นั่นนะ

คลองปากเปิดก็ออกทะเลไปเลยครับ

ชื่อของเขาชื่อของเขาชื่อคลองปากปิดที่บ้านฝ่ายท่าจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่นักท่องเที่ยว
โดยเฉพาะเหล่าบรรดาสายที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติเชิงนิเวศ
สำหรับคลองปากปิดเนี่ยนะครับเขาเป็นป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ
โดยบริเวณโดยรอบนั้นร่มรื่นไปด้วยต้นโกงกลาง
ซึ่งเป็นต้นไม้ที่รายล้อมอยู่รอบอยู่สองข้างทางแบบนี้นะครับ
อีกทั้งในน้ำเขาก็จะมีสัตว์น้ำหลากหลายชนิด
เป็นแหล่งน้ำที่ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
ที่นี่เขาให้บริการเรือนี่เลยเรือขยักเอาไว้บริการให้กับนักท่องเที่ยว
แล้วนอกจากนี้เขาจะมีไกด์นะครับไกด์เนี่ยเขาจะเป็นคนคอยพายนำทางให้
ส่วนนักท่องเที่ยวเขาก็พายตามไปเรื่อยอย่างนี้แหละครับ
แล้วก็คอยแนะนำให้ความรู้ทางธรรมชาติกับนักท่องเที่ยวตลอดเส้นทางกว่าหนึ่งกิโลเมตร
เมื่อพายเรือไปถึงฝั่งนักท่องเที่ยวก็สามารถนั่งชมวิวทิวทัศน์อยู่หน้าทะเลได้นะครับ
พายเรือเสร็จแล้วทำไงได้ออกกำลังกายหิวสิธรรมโท
มีอะไรทานไหม แถวนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับ
เพราะว่าที่คลองปากปิดแห่งนี้เขามีตลาดนี่เลยตลาดน้ำ
ตลาดน้ำคลองปากปิดเอาไว้ให้เดินช้อปปิ้งหาของกินกัน
มีร้านอาหารมาเปิดนะครับเยอะแยะมากมายสารพัดเลยครับ
ร้านค้านะครับที่นี่โอ้โหคุณสั่งสิครับอยากกินอะไร
นี่แกงแกงเหลืองแกงเหลืองหน่อย แบบพวกของข้าวของหวานมีเพียบ
แล้วเขาใส่เป็นวัสดุธรรมชาตินะ เป็นกระทงใบตองค่ะ
ไม่ใช้แบบว่าโฟม ไม่ใช้ พลาสติกอะไรที่มันเป็นพิษเป็นภัยต่อธรรมชาติอีกไม่ใช้พลาสติก
ไม่เอา ไม่ใช้ เลยนะครับ งั้นก็แนะนำแหละครับให้คุณผู้ชมไปลองเที่ยวกันดูนะครับกับ อันนี้ชื่นชมค่ะ
การท่องเที่ยวเชิงนิเวศแบบนี้ที่คลองปากปิดบ้านฝ่ายท่าตำบลพงขยัก
แล้วก็จะเปิดให้บริการนะครับทุกวันขอไปอยู่ที่ตะบนพง
ซึ่งขายักษ์เนี่ยเขาจะเปิดให้บริการทุกวันแล้วก็มีเวลาในการ
ให้บริการยังไงบ้าง ช่วงเวลาหกโมงเช้าจนถึงแปดโมงเช้าตอนเย็นมี
ตอนเย็นก็มีเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา สี่โมงเย็นจนถึง หกโมงเย็น
หลังจากนั้นเดี๋ยวมันจะมืดมืดแล้วเดี๋ยวจะขยักกันหายลงทะเล
จะอันตรายไงอันนี้ก็คือดูแลเรื่องของความปลอดภัย
แล้วก็สภาพของแม่น้ำนำคลองด้วย ครับ
ส่วนตลาดนัดก็จะมีเฉพาะวันเสาร์นะในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ก็นั่งได้ยาวกันหน่อยจนถึงสามทุ่มนะครับ
ใครอยากจะขอทราบข้อมูลเพิ่มเติมหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วนะครับ ศูนย์ แปด
๐๘๕๔๒๕๓๙๒๙ครับ
ว้าวเป็นอีกที่หนึ่งที่น่าไปมากเลยนะ

ไปกันทั้งครอบครัวก็ไปเที่ยวได้
เด็กวัยรุ่นก็ลงคายักษ์ไป
ผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ก็นั่งหาอะไรกินในตลาด

ถูกต้องนะประเทศไทยยังมีที่สถานที่ท่องเที่ยวสวยอีกเยอะเลยนะคะ
ที่น่าสนใจที่เราจะมาแนะนำคุณผู้ชมเป็นประจำแบบนี้